ยังอยู่ที่เรื่องของวงการฟุตบอลค่ะแต่ไปที่วงการฟุตบอลต่างประเทศกันบ้างนะคะ
ปกติแล้วค่ะสัญญาระหว่างนักเตะกับสโมสรก็มักจะถูกเก็บเป็นความลับค่ะ
แต่ว่ามีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งนะคะที่ชอบนำความลับเหล่านั้นมาแฉแล้วก็มาบอกให้แฟนบอลได้รู้กัน
ล่าสุดค่ะสัญญาที่ถูกนำมาแฉก็เป็นสัญญาของเมซุต โอซิลค่ะ
ซึ่งก็บอกนะคะว่าค่าตัวจริงของเมซุโซซิลส์อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโร
แบ่งเป็นค่าตัวที่จ่ายก้อนแรกนะคะ สี่สิบสี่ ล้านยูโร
แล้วก็โบนัสพิเศษอีกหกล้านยูโร
ซึ่ง หก ล้านยูโรนี้ค่ะจะแบ่งจ่ายทีละ หนึ่ง ล้านยูโร
นอกจากนี้นะคะราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยังมีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจ
คว้าโอซิลกลับมาร่วมทีมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง
และถ้าเกิดว่าปืนใหญ่นะคะขายเมซุตโซซิลให้กับทีมอื่น
แล้วก็ได้ค่าตัวมากกว่า ห้าสิบ ล้านยูโร ต้องยกกำไรร้อยละ สามสิบสาม นะคะ ให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่ะ
ซึ่งเมซุต โซซิลก็ไม่ใช่คนแรกที่ออกมาถูกแฉเรื่องของสัญญานะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะฟุตบอลลีกนะคะก็เคยแฉสัญญาของอองโตนี่มาซิยาว
กาเรตเบล อิลิควิมมองกาล่า แล้วก็ราดาเมลฟันเก่ามาแล้วเหมือนกันค่ะ
ส่วนค่ำคืนวันนี้นะคะยังคงมีเกมการแข่งขันฟุตบอลให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ
เป็นการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาสเปนนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาลนะคะ
คู่ สองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
เลบันเต้นะคะทีมอันดับที่ ยี่สิบ ของตารางก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของลาสปามัสทีมอันดับที่ สิบแปด ของตารางค่ะ